เคยเลิกกับแฟนเก่าไหม อืม

ครั้งสุดท้ายดอมเลิกเมื่อไหร่ เออเอา

โทษโทษ เอาการเมืองก่อนดิพี่

เวลาเลิกกับแฟนเก่าเราจบด้วยดีไหม
ถ้าจบด้วยดีก็อาจจะต้องเคลียร์กันหน่อย

อย่างคู่นี้เขาก็แค่เดินข้ามตึกไป

พรรคเพื่อไทยก็นำโดยคุณแพทองธารครับ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและเป็นแคนดิเดตนายกด้วย
ไปพร้อมกับคุณหมอชนนั่นศรีแก้ว
คุณภูมิธรรมเวชยชัยและเลขาพัก

ไปถึงคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจด้วย

ไปเจอกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

แล้วก็เลขาพรรคอย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน

เฮ้ยต่อให้ไม่ได้ร่วมรัฐบาล

โหวตนายกช่วยเพื่อไทยไหมครับ จริงๆเรามา
เนี่ยเรามาคุยกันมากกว่าว่า
ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหนกันบ้าง

วันนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบใด
ใดนะคะเพราะวันนี้เรามาเนี่ยมันไม่ได้มีคำตอบอะไร
มันมีการรับฟังของทั้งสองฝ่าย
บางทีเนี่ยกองเชียร์ของเราทั้งสองพรรคเนี่ย

แต่เราไม่เคยทะเลาะกันนะคะเราทั้งสอง
เพราะฉะนั้นก็แสดงความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตั้งใจจะตัดจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จโดยมีเสียงสนับสนุนจากทั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภา
ทุกอย่างจะได้กลับมาเป็นระบบระบอบเหมือนเดิม

ตอนนี้ที่เพื่อไทยโฟกัสคือเรื่องของประชาชนที่เดือดร้อน

มีเศรษฐกิจภาพใหญ่ที่เราต้องช่วยผลักดันนโยบาย

โดยการมาคุยกับก้าวไกลเมื่อวานก็เป็นการคุยกันแบบผู้ใหญ่
มีวุฒิภาวะ ว่าจะทำยังไงให้ประเทศเดินต่อไปได้
ระหว่างเดินทางกลับพักเพื่อไทยซึ่งก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะคุณผู้ชม
นักข่าวก็สอบถามคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ว่าในที่ประชุมเนี่ย มีไหมการขอโทษหรือขอเข้ามา
พรรคก้าวไกลตามที่พูดไว้ก่อนนั้นมีหรือเปล่า
คุณภูมิธรรมบอกว่าขอโทษแล้ว
อะไรที่ได้ทำผิดพลาดไปก็ขอโทษไปแล้ว
ส่วนอนาคตจะกลับมาจับมือกับพักก้าวไกลหรือไม่นั้น
คุณภูมิธรรมบอกว่าแม่นี่ทิ้งเป็นทิ้งเป็นหินทิ้งเป็นเบาะแส
เป็นปริศนาให้แฟนข่าวอย่างเราอยากรู้เลย
คุณ ภูมิธรรมบอกไม่นานเดี๋ยวจะ ได้รู้ ค่ะ ฮะ

เห็นว่าขึ้นไปคุยกับคุณพิธาแล้วคุณพิธาเขามีปฏิกิริยายังไง
โอ้โหเมื่อวานนี้นะไม่รู้ว่าคือรถเบรกหรือยังไง

คือข้ามเบาะมาแบบนี้ในรถตู้นะ นี่ครับ

นักข่าวก็ดักโบกโบกไปแท็กซี่เลย
คุณพิธาคุณพิธาคุยกับคุณอุ้งว่าไง
นะครับผมก็เข้าไปไม่เข้าใจว่าทำไม
ไม่เปิดประตูประตูนี้ นี่มาอย่างนี้ เออมาอย่างนี้
นึกว่าเบรกแล้วตัวโยนเข้ามาข้างหน้า อันนี้
ก็ยังให้สัมภาษณ์สื่อ

คุณพิธาเอางี้ฟังเลยดีกว่านักข่าวถาม

ต้องคอยสื่อสารกันเรื่อยๆอยู่นะครับก็ยังไม่มีผลสรุปอะไรครับแต่ว่า
ว่าก็ก็รับฟังกันอย่างมืออาชีพนะครับก็ขออนุญาตจริงๆครับผมมีนัด
ต้องขอโทษนะครับ แล้วดูแล้วแนวโน้มน่าจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยไหมคะ ก็วันนี้รับฟังอย่างเดียวก่อนครับ
ต้องไปหารือกับสสหรือว่ายังไงก่อนไหมคะ ยังไม่ได้มีแผนต่อครับ
ขอแก้รับตั้งใจรับความ เต็มเลยกล้อง ที่ภาวะ ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเห็นแต่มือถือ ขอบคุณค่ะ
ดีที่มีผมมีน้องสาว

สื่อสารกันอยู่เรื่อยแปลว่าอะไรน้ำแข็ง

แล้วรับฟังกันอย่างมืออาชีพ

รับฟังกันอย่างมืออาชีพ

ก็คือมีวุฒิภาวะใช้เหตุใช้ผล

แล้วที่ที่บอกว่าเขามาขอเสียงจะให้โหวตนายก
บอกเดี๋ยวคุณพิธาตัดสินคนเดียวไม่ได้

หมายถึงคุณพิธานะฮะ
สรุปคือคุณพิธาไม่ได้ตอบเลย
เรื่องที่ว่าจะโหวตนายกให้เขาไหม

ไปดูในไอจีคุณพิธาเนี่ยเขาไปไหนเนี่ย
คุณพิธามีธุระไปสองงานติดเลยนะ งานแรกนะฮะ ใช่

ฉายหนังรอบปฐมเริกปฐมทัศน์

รักโพสต์ลบลืม ไอ้ดอม
ต้องไปดูนะ ดอมไม่ ทำไม
หนังดีไงรักโพสต์ลบลืม เออนะครับคุณผู้ชม เออ
ไปดูด้วยอีกงานหนึ่งอีกงานหนึ่งเป็นไงเขา

พอแอดปั๊บแอดปั๊บดอมก็จะทักครับทักครับนะฮะ